คุณยายแข็มครูมโนรานะครับ
ที่โดนฟันคอเนี่ยท่านอาการปลอดภัยแล้วนะ
แต่ว่าอยากให้ดูบรรยากาศย้อนไป
ตอนท่านรำอวยพรแล้วก็ร้องกรอนมโนรา

ค่ะก็อยู่ในหัวใจของยายเข็มไปตลอดแล้วแหละ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ

โอ้โหแต่กำลังใจดีอยู่ในใจคุณยายแข็มไปตลอดแล้วล่ะค่ะ
นี่คือในในโทรศัพท์
คุยมาจากจังหวัดตากนะท่านไปลงพื้นที่ดูแลสถานการณ์น้ำ

ได้ทราบข่าวปั๊บวิดีโอคอลมาหาเลยด้วยความห่วงใยนะครับค่ะ
บอกเดี๋ยวโอกาสหน้าจะมาเยี่ยมนะ
นี่ครับฟังจากเสียงคุณยายแข็มบอกสดชื่นนะฮะ
แล้วก็ดูจะแหม่ท่านคง อาการไม่ไม่หนักสบายใจกันได้นะครับ
นี่แหละฮะเอาย้อนไปดูหน่อยอะไรเกิดขึ้นกับยายแขมล่ะ
คือยายแข็มถูกบุกมาฟันไทยทอยครับ
ตอนท่านทำหน้าที่เป็นพิธีกรนำสวดอยู่ที่สาราสวดศพ
วัดคลองเสียดที่ตะบนปากาศัยอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ผู้ก่อเหตุคืออมรศักดิ์รักเกื้อหรือว่าโด้งโด้งอายุ สี่สิบ
เป็นชาวบ้านแถวนั้นแหละ หลังก่อเหตุชาวบ้านจับตัวไว้แล้วโดนกระทืบนะ อ่า อืม
ทำไมไปกระทืบเขาอะคือแม่เข้าไปทำขนาดนี้นะครับ
ชาวบ้านจับตัวได้นะครับแล้วยังดิ้นดิ้นจะสู้
แล้วจะจะก่อเหตุซ้ำอะพวกก็ จับเอาไว้สินะครับ
แล้วก็ทำจนอมรศักดิ์หรือว่าโด้งต้องไปห้องฉุกเฉิน
แล้วตอนไปห้องฉุกเฉินเนี่ยคุณผู้ชมจังหวะนี้ครับ
ญาติ ยายแขมไปรอ เกือบจะโดนมาโหทำคนอายุแปด สิบเอ็ดอะ นะ โอ้โฮเขาทนไม่ได้นะ อ๋อค่ะ
ญาติไม่ทนนะสิ นะฮะ โรงพยาบาลต้อง ไว้เลย
คือยายแข็มดีขึ้นแล้วนะครับลูกหลานก็สบายใจ
แต่ก็มีปวดปวดชาที่แผลอีกเล็กน้อยนี่สภาพในโด้ง
นี่โอ้โห แข็งแรงจริงนะฮะ คุณยายสดใสแล้ว
คุณยายเล่าบอกว่าไปทำหน้าที่พิธีกรในงานศพนะครับ
ระหว่างนำสวดอยู่ยายยืนหันหลังให้ผู้มาร่วมงานใช่ไหม
ได้ยินเสียงดังปั๊ก แล้วก็ล้มหมดสติไปเลย
คิดไม่ถึงนะว่าอมรศักดิ์หรือโด้งจะมาทำกันขนาดนี้
ทำไมยายก็รู้จักกันดี มาขอข้าวที่วัดประจำ
พักหลังนี่ดื่มเหล้าเยอะในโด้งเนี่ยยายบอกนะฮะ
ขณะที่พระบอกว่ายายเนี่ยนะ คืออาจจะไม่ใช่
คนที่ในโด้งมันกะจะฟันหรอกแต่น่าจะฟันพระ
แต่ยายน่ะมายืนอยู่ตรงนั้นพอดี นี่แหละฮะ ค่ะ
เป็นว่าคุณยายปลอดภัยแล้วนะครับขอให้หายปกติโดยเร็วครับ
โอ้แต่เมื่อกี้ฟังเสียงคุณยายฟังกับคุยกับพลเอกประวิตรนี่

เห็นมีประโยคนึงแบบอะไรนะอะไรอยู่ในหัวใจของยาย
นั่นแหละนั่นแหละนะครับ ค่ะ
ขอบคุณมากครับหายไวๆครับหายไวๆครับเป็นห่วงครับ
เห็นยายแข็มบอกว่าอยู่ในหัวใจของยายแข็มตลอดไปแล้วค่ะ
นี่ ครับ โอ้โหคุณยายสดใสมาก
นะคะ นายอมรศักดิ์เนี่ยไปตรวจเบื้องต้น
ก็ไม่พบสารเสพติดในร่างกายนะคะ น่า อ่า
ก็คือน่าจะเมาเหล้าอย่างเดียว น่าจะเมา
เมาเหล้าอย่างเดียว ครับ ค่ะ แต่คุณยายปลอดภัยก็ดีที่สุดค่ะ นะคะ ฮะ